ประมวลความสุขส่งท้ายปี รายการโอโหไทยแลนด์ก็ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่สร้างความประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนต้อนรับปีใหม่
นี่คือเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ของคนตัวเล็กๆ กับกองคาราวานที่มีทั้งลา ทั้งล่อ กับสองขาและหนึ่งหัวใจ ที่จะเดินทางข้ามเขาลูกแล้วลูกเล่า
เพื่อบรรทุกผลผลิตแห่งความเพียรกลับมาสู่หมู่บ้าน
นี่คือเรื่องราวของพวกเขา ชาวบ้านปางม้า จังหวัดเชียงใหม่ ไปชมกันครับ

วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่บนพื้นที่สูงชายขอบ แทบจะสุดเขตประเทศไทยกันเลย

พูดแค่นี้ก็น่าจะนึกออกแล้วนะครับ
ว่าเวลาตอนเช้านี่อากาศจะเย็นขนาดไหน
ที่บ้านปางม้าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ถ้าเราเดินข้ามเขาไปอีกไม่กี่ลูก
ก็จะข้ามไปอย่างประเทศเมียนมาและจีนได้แล้ว
คนที่นี่เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายยูนัน
ครับ อาชีพเนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรนะครับ
แต่ที่พิเศษมากก็คือว่าผู้ช่วยที่เนี่ยไม่ธรรมดาเลย
นี่ครับ นี่เลยกำลังเดินผ่านผม

พี่ครับ สวัสดีครับ

พี่สุนะครับ ผมอยากทราบนิดนึงว่า
ม้ากับล่อที่มารวมตัวกันเนี่ยกำลังจะไปไหนอะครับ
เดี๋ยวจะไปไล่ไปสวนนะครับ

เห็นเส้นทางเดินแบบนี้แล้วคลายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ
ว่าทำไมชาวบ้านต้องมีผู้ช่วยอย่างม้าและล่อ
เพราะถนนที่จะไปสู่ไร่ของพวกเขา

เพราะเป็นแค่รอยทางเดินเท้า

ต้องใช้การเดินเท้าเท่านั้น

ว่าแปลงผักที่พวกเขาดั้นด้นไปเนี่ย

ข้ามเขากันเป็นลูกๆแบบนี้

ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อ่า ครับ

ประมาณชั่วโมงกว่าที่เรามานี้นี่ก็คือแปลงผักของพี่นะใช่ไหมครับ

ผมถามนิดนึงทำไมแปลงผักต้องมาอยู่สูงขนาดนี้ครับ
ทำไมไม่ไปอยู่ใกล้ๆแถวบ้านๆ
แถวใกล้แถวบ้านมันอยู่ต่ำไงครับ
ส่วนมากผักพวกนี้ปลูกแต่ข้างบนภูเขาครับ

ผักขี้วัวนะครับผม
โดยรวมทั้งหมดน่าจะเก็บประมาณกี่โล

ใช้เวลานานประมาณสองชั่วโมงครับ

โลละยี่สิบบาทคูณร้อยนะครับผม

ตอนนี้นะครับเราเก็บแปลงแรกเรียบร้อยแล้วนะ

ไม่มีทางเลยที่เราจะขนของขึ้นมาผ่านรถนะครับ
เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องมีม้ามีลาช่วยแบก
ว่าถ้าเกิดคนแบกอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหผมว่าเหนื่อยน่าดูเลย

อย่างน้อยเป็นร้อยๆโลเลยไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตาม

แค่นี้เสร็จหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่นะครับ วันนี้มีทั้งหมด สี่ แปลง ผ่านไปแค่แปลงหนึ่งนะครับเหลืออีก สาม แปลงปะสู้ๆไปกันนะครับ ไปอีก สาม แปลงกันครับ พี่ครับ อันนี้เพิ่งแปลงที่สองใช่ไหม จะบอกว่าทางอันนี้เนี่ยมันชันกว่า อันแรกมากเลยนะ พี่น้าเหนื่อยไหมเนี่ย ไม่เหนื่อยเลยนะ ธรรมดาเลยใช่ไหม ทำแบบนี้บ่อยขนาด ครับ ครับผม ครับผมยังไม่เหนื่อยครับ ธรรมดา
ทุกวันเลยไหม Oh my god ทุกวันเลยเหรออ่าตกลงแปลงอันนี้เป็นแปลงผักอะไรครับ ทุกวันเลยครับ
ผักกาดเขียวครับ อยู่แถวๆนี้ผมไม่เห็นเลยอะ
บนนู่นครับ ฮะ บนนู้นเหรอครับผม ท่านผู้ชมครับ เห็นเขียวๆนั่นป่ะ
ที่ดูขึ้นยากยากมากๆอะ นั่นแหละครับคือแปลงผักอันที่สองนะครับผม
ผักกาดเขียวนะครับ โอเค เอามาเข้าไป ไม่ได้ครับต้องแบกออกมานะครับ
เมื่อกี้ได้ยินไหมเขาบอกว่าม้าขึ้นไปไม่ได้นะครับ
ต้องเอาตะกร้าแบกขึ้นไปเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็ค่อยแบกลงมานะครับ
ชันขนาดที่ม้ากับล่อเนี่ยยังขึ้นมาไม่ไหวเลยนะครับ แล้วก็แดนเนี่ยจะขึ้นไหวหรือเปล่า
Go. จะเดินไปไหนเนี่ย
แปลงผักที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยช่างแตกต่างกับสิ่งที่ผมคิดไว้เหลือเกิน
ที่แรกผมคิดว่าแปลงผักของพวกเขาจะกว้างใหญ่ กินพื้นที่บนเขาเป็นลูกๆ
แต่นี่ไม่ใช่เลยครับ เพราะแปลงผักของพวกเขาขึ้นแซมอยู่บนเขาเป็นหย่อมๆเท่านั้นเอง
ถ้าเรามองจากไกลๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าที่นี่คือแปลงผัก เพราะพวกเขาปลูกผัก แทรกไปตามร่องดินร่องหิน
เรียกว่าตรงไหนมีช่องว่าง เขาจะปลูกผักตรงนั้น
เรียกว่าพื้นที่ทุกหย่อมหญ้าบนภูเขา พวกเขาจะใช้ประโยชน์ให้หมดเลย
พี่นะเราถึงแปลงที่สามแล้วนะครับ อันนี้เป็นผักอะไรครับ
กะหล่ำหัวใจครับ ครับผม กะหล่ำหัวใจนะครับ ผมสังเกตดูว่าที่นี่เนี่ยกะหล่ำหัวใจจะค่อนข้างน้อย
ตัดไปขายบ้างนะครับ ครับผม ตัดไปขายบ้างแล้วนะครับหมายความว่าที่เราเดินมาไกลขนาดนี้ นะครับครับผม
จะมีเกาหล่ำแค่นี้ แต่ก็ต้องมา ทิ้งให้เสีย ไม่ได้ นะ ครับ แต่ก็ต้อง มาครับ ไม่ไม่ได้ครับเพราะ ว่าทุกทุกต้นมันมีราคาอยู่
ผักกะหล่ำไม่กี่หัวจะมีค่าสักเท่าไหร่ แต่ถ้านับหยาดเหงื่อที่พวกเขาเสียไป
กว่าเมล็ดผักจะเติบโตเป็นรูปหัวใจอย่างที่เห็น คุณค่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว
แต่อยู่ที่การได้ลงมือทำและเก็บเกี่ยวผลงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ
ผักไม่กี่หัวนี้มีหัวใจของพวกเขาซ่อนอยู่ คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม
พี่นาคครับ อันนี้แปลงสุดท้ายแล้วเนี่ย ครับ
ผมสังเกตดูที่นี่ไม่ค่อยเขียวเลย มีผักอะไรอะครับ อยู่ไหนผมไม่เห็นเลย ครับ
อยู่ในดินนะครับ
นี่ หัวมัน นี่ไงโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ

หิมะนะครับอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับ

ครับผม

ครับ
มันจะออก จืดๆ น้ำๆ แต่มีความหวาน
แอบๆอยู่นิดนึงไม่หวานมาก
และหน้าที่สำคัญของผู้ช่วยก็มาถึงแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านทยอยขนผักมาบรรทุกบนม้าและล่อ
น้ำหนักที่แต่ละตัวต้องแบกนี้น่าจะร่วมๆร้อยกิโลเลยครับ
และที่สำคัญต้องขนเดินลงเขาอีกหลายกิโลก่อนจะถึงหมู่บ้าน
และล่อเหล่านี้จึงกลายเป็นผู้ช่วยสำคัญที่ชาวบ้านขาดไม่ได้เลยครับ
ผู้ช่วยแล้วควรเราอยู่นั่งคือเวลาบิลได้
วัน
นี่ผมพาคุณผู้ชมมาเดินตามรอยเท้าเล็ก ๆ ที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง
เป็นเส้นทางลำเลียงผลผลิตจากแปลงผักบนดอยสูง
เพื่อนำมาขายสร้างรายได้ จุนเจือครอบครัวของพวกเขา
และนี่ก็คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนบ้านปางม้าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เพราะยังมีอีกสองสาวอารมณ์ดี
ที่จะพาไปโอ้โหย้อนหลังกับความอลังการของเมืองไทย
จะเป็นที่ไหนรอติดตามสักครู่เดียว
โอ้โห